ทางฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็เปิดแถลงข่าว
ให้กับสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพ่ออนามัยนะครับวันนี้ก็ไปขอยืมสถานที่
จากกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
ในการตั้งโต๊ะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
นี่ฮะ สื่อก็มารอถามกันนี่ทนายความของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
อย่างเรื่องที่ว่าเข้าไปในศาลแล้วเนี่ยได้เจอหน้ากันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่น้องชมพู่ยอมรับว่าได้เจอกับลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะฮะ
พี่สาวกับพี่เขยในศาลแต่ไม่ได้คุยอะไรกัน
แม่น้องชมพู่เปิดใจว่า รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่วันนี้
สารเลื่อนนัดอ่านคำพิพากษาแต่ก็เข้าใจว่าสารมีเหตุผลอันสมควร
เพราะไม่มีคดีไหนที่ศาลอยากถูกคอรหาและค่อนข้างมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม
เนื่องจากขึ้นศาลมาหลายครั้งเห็นการทำงานของศาลมามาก
ที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะฮะโดยเฉพาะทางฝั่งของทีมทนายความของฝั่งลุงพลป้าแตน
ที่บอกว่าเอ๊ะเด็กเนี่ยเดินตามสุนัขที่เลี้ยงอยู่ที่บ้าน
ขึ้นไปบนเขาบนภูเหล็กไฟหรือเปล่านี่เจ้าปลาส้ม
อ่าที่บ้านน้องชมพู่เนี่ยเลี้ยงเอาไว้น้องชมพู่เดินตามไปหรือเปล่าอืม
เรื่องนี้นะคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะที่บ้านเนี่ย
เลี้ยงสุนัขจริงแต่ไม่ได้สนิทกับคนในบ้านขนาดนั้น
นี่เจ้าปลาส้มนะฮะซ้ายมือนะฮะ แล้วนิสัยของน้องชมพู่ถ้าจะออกนอกบริเวณบ้าน
ยังไงจะหันมามองแม่ตลอดไม่มีทางไปเองยืนยันว่าน้องชมพู่เพิ่งสามขวบ
ตอนที่เกิดเหตุนะฮะเมื่อปีหกสามยังถอดเสื้อผ้าเองไม่เป็น ค่ะ
เพราะที่เจอศพน้องเนี่ยเสื้อผ้าถูกถอดออกใช่ค่ะนี่นะฮะ
กรณีที่ทนายลุงพลบอกว่าคดีนี้ไม่พบดีเอนเออะไรเลย
ที่เกี่ยวข้องกับลุงพลและป้าแตนบนเสื้อผ้าน้องชมพู่หรือว่าในร่างของน้องชมพู่
แม่น้องชมพู่มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่มันคือฆาตกรรมอำพลาง
มีผู้เสียชีวิตแสดงว่าต้องมีคนกระทำต่อให้ไม่มีดีเอนเอติดที่ตัวน้อง
มันก็อาจเป็นไปได้ว่าอาจมีหลักฐานบางอย่างเนี่ย
ที่มันผัวพันกับคนร้ายที่มันไปอยู่ที่อื่น
เรื่องความรู้สึกเกี่ยวกับคดีของลูกสาวนะฮะคุณแม่ยอมรับว่า
ทางครอบครัวเนี่ยในฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ถูกโจมตีมาโดยตลอด
โดยเฉพาะจากฝั่งยูทูบเบอร์ที่ตามติดชีวิตลุงพลป้าแตน
ที่นำเสนอข่าวออกมาเนี่ยแบบไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
แต่ถูกนำเสนอแบบเลือกฝั่งทำให้สังคมเนี่ยไขว้เขว
แล้วก็ทำให้แม่เนี่ยถูกโจมตี แม่เนี่ยคือฝั่งผู้สูญเสีย
แต่ถูกโจมตีอย่างหนักมาตลอดสามปีกว่า
คุณแม่น้องชมพู่ยอมรับว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่
เป็นเรื่องที่ยังไม่สามารถคุยกันได้ในครอบครัว
เพราะต่างฝ่ายต่างยังสะเทือนอารมณ์สะเทือนใจทุกครั้งที่พูดถึง
พยายามรักษาจิตใจกัน ทุกคนเป็นพี่ป้าน้าอาพี่น้องเวลามาเจอกัน
จะไม่ถามเรื่องนี้ค่ะนะฮะมีช่วงหนึ่งคุณแม่น้องชมพู่
ที่ให้สัมภาษณ์นี่ฮะถึงกับร้องไห้ออกมานะครับ
บอกว่าอยากฝากบอกไปถึงน้องชมพู่ลูกสาว
ว่าลูกสาวควรจะเป็นเด็กที่มีความสุขที่สุด
เพราะต่อให้ครอบครัวเราจะจนแต่เราก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก
จะมีความสุข จริงแล้วครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก

คุณแม่น้องชมพู่ยังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ครอบครัวก็หมายถึงครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับแล้วก็พี่สาวด้วย
ไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว เพราะ
ลสุดท้ายของคดีมันจะออกมาแบบไหนยังไงก็ตามเนี่ย
ฝั่งของครอบครัวของคุณแม่ก็คือผู้สูญเสีย
เพราะยังไงก็ไม่สามารถที่จะเรียกคืนชีวิตของน้องชมพู่กลับมาได้อีกแล้ว
เขายังมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองใส่ร้ายหรือเปล่าแพ้หรือเปล่า
เขายังมีโอกาสได้พิสูจน์แต่พวกเราไม่มีวันได้ชมพู่กลับคืนมา
ถึงแม้วันหนึ่งเขาบริสุทธิ์ เราก็สูญเสียอยู่ตลอดชีวิต
คุณผู้ชมคะส่วนคุณพ่อของน้องชมพู่ค่ะคุณพ่ออนามัยวงศรีชา
ตัวคุณพ่อท่านก็จะพูดน้อยเป็นคนเงียบนะคะ
เคยมาออกรายการไทยรัฐนิวโชว์ด้วยทั้งคุณพ่อคุณแม่เราสองคน
ก็ได้สัมภาษณ์พูดคุยคุณพ่อจะพูดน้อยหน่อย
ตัวคุณพ่อก็บอกว่าจริงแล้วครอบครัวรอคอยวันนี้นะคะ
คืออยากจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาว
แต่เมื่อมีความจำเป็นต้องเลื่อนออกไปก็เสียใจเล็กน้อย
แต่ก็จะรอต่อไปรอคอยความยุติธรรม
พ่อบอกว่าที่ผ่านมาคิดถึงน้องชมพู่อยู่ตลอดเวลาค่ะ
หากวิญญาณของน้องรับรู้อยากจะบอกว่าน้องชมพู่ควรมีความสุข
ส่วนการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็คิดเหมือนภรรยา
คิดว่าคือน้องชมพู่เสียชีวิตไปอะมันคือจะอยู่ดีเสียชีวิตไปเองโดย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้
ประโยคเดียวกันเลยค่ะกับคุณแม่ของน้องชมพู่ก็คือ
เมื่อมีคนตายก็ต้องมีคนทำอะต้องมีคนทำให้ตาย
ส่วนที่มีการพาดพิงไปถึงน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่
ตัวคุณพ่อบอกว่าคือน้องสดิ้งเนี่ยเจออะไรเห็นอะไรรู้อะไรพูดไปหมดแล้ว
บอกกับเจ้าหน้าที่ไปหมดทุกอย่างไม่มีอะไรปกปิด
คือน้องสดิ้งก็อยู่กับน้องชมพู่เป็นคนสุดท้าย

เขาก็รู้ตามที่เขาได้พบได้เจอมาเขาก็พูดไปหมดแล้ว
เอาความรู้สึกของพ่อถึงน้องหน่อย
พูดพูดยากเรื่องคดี
ก็ยังคิดถึงน้องทุกวันครับ
ก็อยากให้คนร้ายได้รับ การลงโทษ ครับ
คือคดีของน้องชมพู่ที่ไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านเนี่ย
พฤติกรรมเหตุแห่งคดี
ตำรวจแจ้งข้อหากับจำเลยในคดีเอาไว้นะฮะก็คือลุงพลกับป้าแตนเนี่ยข้อหาหลักของลุงพลสี่ข้อหาเนี่ย พฤติกรรมรวมๆก็คือมีคนพาเด็กไปพรากเด็กไป แล้วไปปล่อยทิ้งเอาไว้บนภูเหล็กไฟ ทอดทิ้งเอาไว้จน ค่ะ

แล้วก็มีการปิดบังอำพลางซ่อนเร้นเรื่องของสภาพศพต่างนี่นะฮะ
โดยฝั่งป้าแตนเนี่ยก็จะโดนข้อหาเรื่องร่วมกันปิดบังอำพลางซ่อนเล้นอะไรแบบนี้นะครับ